คดีที่หญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปีที่บุรีรัมย์สู้กับคนร้ายที่เข้ามาจะข่มขืนกลางทุ่งนานะครับ

ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่นะครับ
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุในบริเวณทุ่งนาบ้านสีคิ้วตำบลสูงเนินอำเภอกระสัง
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมเก็บคราบเลือดส่งตรวจหา ดี เอ็น เอ ของคนร้าย
หลังช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
มีชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ก่อเหตุพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกายหญิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีรายหนึ่ง
ขณะกำลังหาเขียดอยู่กลางทุ่งนา
เหตุการณ์นี้เริ่มจากคนร้ายสวมหมวกไอ้โม่ง
เดินมาทำทีขอเงินแต่ผู้เสียหายไม่ได้พกเงินไป
จากนั้นได้ปลุกปล้ำหมายข่มขืนแต่ผู้เสียหายสู้แรงไม่ไหว
รอจังหวะที่คนร้ายถอดกางเกง
สบโอกาสจึงเอามือขย่ำพวงอันทะของคนร้าย
คนร้ายนั้นร้องด้วยความเจ็บปวด
จากนั้นคนร้ายได้ใช้มีดที่อยู่ในถุงย่าม
แทงเข้าที่มือของผู้เสียหายอย่างจังจนมือหัก
แล้วก็ใช้เสียมฟาดไปที่ศีรษะของเธอ

นาทีขณะหญิงคนดังกล่าวเข้ามาขอให้ช่วยว่า
ขณะกำลังขับรถแบ็คโฮลตักดิน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เห็นผู้หญิงเดินมาอย่างโซซัสโซเซ
ในสภาพที่มีคราบเลือดติดตามศีรษะ

ถูกคนร้ายพยายามจะข่มขืน
แต่เธอต่อสู้จึงถูกทำร้ายร่างกาย
นายสุริยาจึงแจ้งญาติเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานไว้สองประเด็นคือ
พยายามข่มขืนและประสงค์ต่อทรัพย์
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
พร้อมเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน